เราเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์กันหน่อยดีกว่า ค่ะก็
จริงอยากให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาให้กำลังใจครอบครัวของน้องน้ำตาลนะคะ
เพราะว่าจากที่รายงานข่าวล่าสุดคุณพ่อของน้องน้ำตาลโพสต์เฟซบุ๊คไว้ตอนตีสองสิบเจ็ดนาที
บอกว่าน้องน้ำตาลจากไปอย่างสงบแล้วก็สวยงามแล้วค่ะ ใช่ครับ
ในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าฮีโร่เก่าญี่ปุ่น
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปของน้องน้ำตาลเป็นสีขาวดำแล้วด้วย ค่ะ
ลูกน้ำตาลบุษรันทองชิวจากไปแล้วอย่างสงบและสวยงามเวลาสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
ด้วยความปรารถนาดีของครอบครัวจึงได้อนุญาตให้ทางทีมแพทย์สิริราช
นำชิ้นส่วนภายในของน้องน้ำตาลวงเล็บว่าบางชิ้นส่วนที่ทีมแพทย์สงสัยนะครับไปศึกษาชนสูตรต่อไป
เพื่อวันข้างหน้าจะได้มีวิธีการรักษาหากมีใครมีอาการแบบเดียวกับน้องน้ำตาลนะครับเขาเรียกว่าโรคน้ำตาลนะครับ
ทางครอบครัวแม่พ่อพี่สาวน้องสาวขอบคุณทุกท่านที่ห่วงใยน้ำตาลบุษรันทองชิว มาณโอกาสนี้ด้วยครับ
นะฮะอันนี้เป็นล่าสุดที่คุณพ่อได้อัปเดตเอาไว้ในโพสต์เดิมไป edit นะฮะแล้วก็แสดงความรู้สึกคือรู้สึกเศร้าอยู่ที่ด้านบนด้วยแล้วก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปของน้องนะตามที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ แล้วก็เสียใจด้วย คือที่

ใช่เมื่อวานนี้คุณหมอจากโรงพยาบาลสิริราชก็ออกมาแถลง
ซึ่งก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่ว่าก่อนที่คุณน้ำตาลจะเสียก็ระบุบอกว่า
คือภายในคือมันบอบช้ำโดยเฉพาะสมองบวม
สมองบวมจากขาดออกซิเจนแล้วก็มีภาวะเลือดเป็นกรด
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมีรายละเอียดในเรื่องที่คุณหมอแถลงให้ด้วยนะคะ
คุณหมอคงจะมีเอาชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนไปตรวจสอบ

ถ้าเกิดมีคนเป็นแบบนี้จะได้รักษากันได้ต่อไป